คือด้วยความที่ว่าท่าน้ำนนท์แห่งนี้นะคุณผู้ชมนะมันดูแบบชุ่มชื่นหัวใจเราก็เลยเผลอปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความสวยงามแถวนี้ที่ไหนล่ะ
ริมแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศดีดีสวยงามมากๆจริงๆครับ
และวันนี้ความอิ่มอร่อยของเราในช่วงของตลอดกินไม่พลาดแน่นอนก๋วยเตี๋ยวเรือนะรออยู่รอได้ไม่เป็นไรเพราะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะพาไปสักการะหลวงพ่อดำนะครับ
โอ้โหบอกเลยว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียวอยู่ที่ไหนที่วัดแสงสิริธรรมตามมาเลยครับ
วัดแสงสิริธรรมนะครับถูกสร้างขึ้นหลังจากสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียง สอง ปี ถูกขึ้นทะเบียนเป็นเขตโบราณสถานแห่งชาติ ภายในพระอุโบสถเก่าของวัดเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปหล่อสำริดเก่าแก่ ปางมารวิชัยสมัยอยุธยา และมีเอกลักษณ์ที่ใบหน้า
สีดำครับสำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำองค์นี้เคยถูกคนเข้ามาขโมยถึงสามครั้งด้วยเหตุเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่แต่สุดท้ายครับเขาลือกันว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำทำให้เกิดอาถรรพ์ทำให้หัวขโมยมีอันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมและสามารถอัญเชิญกลับคืนมาได้ทั้งสามครั้งและภายในโบสถ์นะยังมีหลักฐานภาพข่าวเรื่องราวการขโมยในครั้งนั้นให้เราเนี่ยได้อ่านและได้เห็นความ
หลวงพ่อดำอีกด้วยครับ ย่านนี้เนี่ยเป็นย่านเก่าแก่โบราณนะเป็นการอยู่ร่วมกันที่ลงตัวนะครับของไทยพุทธและไทยมุสลิมนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
อาหารการกินก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่าง
แต่ร้านร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเก่าแก่โบราณ
ที่มีขายมานานก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

สวัสดีครับ
สดีครับสวัสดีครับโอ้หมูสะเต๊ะเหรอ
มีหน้าล่ะอยู่ข้างหน้านี่กลิ่นนี่ลอยมาเต๊ะจมูกเลย

เอางั้นอย่าพลาดอย่าพลาดเดี๋ยวจะสั่งไปด้วย
ถึงแล้วคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวเรือลุงอู๊ด
เอาละแม่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ แม่ นั่งชิลดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
เอาเอา อุ้ย เหรอ นี่เก้าอี้อันนี้
ไม่ได้เอาไว้นั่งแต่เอามาทำเป็นโต๊ะ
กินก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ สุดยอด
นั่งรออยู่นานแล้วแหละไม่ได้รอก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะ
รอลุงอู๊ดเออเจ้าของร้านไง รอให้เขามาเนี่ย

แล้วมาแล้วนี่ไงโอ้ยสวัสดีครับ

อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ลูกลูกลูก ใช่ครับ ลูกเหรอ อ๋อลูก
นะชื่ออะไรเอ่ย คุณเดียวนะครับ ชื่อเดี่ยวครับ นั่งนั่งเลย เป็นกันเองคิดซะว่าเป็นร้านตัวเองนะ ครับ ครับครับ ไม่เกรงใจนะ เปิดมากี่ปีแล้วบอกว่านานเลย ตอนแรกพ่อก็ลง
ล่องเรือประมาณยี่สิบกว่าปีอันนี้น้ำมันลงพอน้ำลงก็ส่งส่งลูกค้าไม่ไหว ก็เลยต้อง อืม

ขายขายอย่างนี้มาตลอดประมาณสามสิบ
แล้วเห็นบอกว่าแต่ก่อนอะขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ ใช่ครับอันนี้ลูกค้าก็มาถา
พื้นที่ไม่กว้างลูกค้าก้มก็จะไม่ไหวอย่างนี้ปวดหลังปวดอะไร
แล้วก็เออแต่สมัยก่อนจะไม่เป็นเก้าอี้อย่างนี้
จะเป็นเก้าอี้เป็นไม้เงี้ยแล้วเรามาตัด เป็นไง

ก็เลยไปเอาเก้าอี้เล็กอย่างนี้

เอาละทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนเลยโอ้

น่าจะบอกให้เนื้อเขาเนี่ย

หอมเข้มข้นเนื้อ

ผักที่นี่ต้องอย่างนี้

โอ้โห

เนื้อแห้งเนื้อเนาะโอ้ยเอ็น
เนื้อนี่น่ากินน่าทานมาก

นั่งมองไปนั่งมองมาเริ่มแล้ว
สักครู่ที่ผมทานไปผมยังไม่ได้เติมอะไรเลยนะ
แต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือมันมีความหวานแหละ

มันหวานตัวความเข้มข้นของน้ำซุปกระดูกหมู
บอกว่าน้ำซุปกว่าจะได้แบบนี้ใช้เวลานานอยู่ใช่ไหม?
ต้มตั้งแต่ตีสี่ประมาณห้าหกชั่วโมง

ที่พอเหมาะในการทำก๋วยเตี๋ยว

เขาพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจขนาดไหน
อร่อยเข้มข้นขนาดนี้ผมว่าไม่ไหวแล้ว

งั้นจัดมาเพิ่มอีกแค่นี้ไม่พอหรอก

ได้เลยครับ เออ

เช็คบิลสักเท่าไหร่ก็เนี่ยกินเยอะขนาดนี้

สี่ รวมเป็นสิบห้าสามร้อยครับ สามร้อย

ขับรถมาจากถนนรัฐนาธิเบส

สังเกตป้ายบอกทางท่าอิด

เพื่อเตรียมเลี้ยวขวาตรงสี่แยก

มีป้ายบอกระหว่างทางชัดเจน

เรียบแม่น้ำเข้าไปในซอยชุมชนซ้ายมือ

จะเจอร้านอยู่ทางขวามือ
มีป้ายชื่อร้านชัดเจน